สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภัสรา สวัสดีค่ะคุณ
กัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว มาแล้วอ้าว
ช่วงเวลาดีนะครับคุณผู้ชมครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะฮะ
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้แน่นอนครับข้อความไลน์เนี่ย
เรายังรอจากคุณผู้ชมนะ ใช่งั้นวันนี้ไลน์เนี่ย
เอาเรื่องเกี่ยวกับบัตรคนจนอันนี้คือชื่อเล่นแต่ชื่อจริงก็คือ
สวัสดิการแห่งรัฐคุณผู้ชมค่ะใครมีแล้วใครยังไม่มี
แสดงตัวกันออกมาหน่อยนะคะคนที่ยังไม่มีเนี่ย
มีข่าวดีด้วยเขาบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวจะได้ลงทะเบียนแล้วค่ะ

ล่าสุดทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ได้ออกมาแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนรอบใหม่
ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกไม่นานแล้วนะคะ
ประชาชนทั้งหลายจะได้ลงทะเบียนกันและยังบอกอีกว่าปีนี้น่ะ
จะมีคนมาสมัครในโครงการเพิ่มกว่าปีก่อนแน่นอน
เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็หวังว่าจะครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
หลักเกณฑ์ในการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นั้นนะครับ
จะมีการเพิ่มหลักเกณฑ์ในการคัดกรองครับ
อย่างเช่นเพิ่มหลักเกณฑ์รายได้
ครัวเรือนจำนวนครอบครัวจำนวนบุตร
สินทรัพย์รถยนต์บ้านที่ดินนะครับ

ซึ่งจะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันออกไป
ยกตัวอย่าง อย่างเช่น บ้าน ตัวอย่างเช่น

บางคนบอกว่าเอ๊ะก็ครั้งที่แล้วไม่ได้

โอ้ไม่ได้เป็นแบบมีเงินซื้อมาทั้งหมดอะผ่อนอะ
เออแล้วที่ดินล่ะเป็นที่ดินประเภทไหน
ถ้าเป็นที่ดินสอปกรจะมีการนำมาพิจารณาด้วยหรือไม่
อะไรแบบนี้แหละครับซึ่งงานนี้ทางคณะทางด้านกระทรวงการคลังครับ
ก็ย้ำว่าจะพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบรัดกุมชัดเจน
เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำและไม่ให้ตกหล่นด้วยไง

ตอนนี้นะครับมีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ประมาณสัก สิบสามล้านหกแสนคนในการเปิดลงทะเบียนเพิ่ม
ก็คาดว่าน่าจะมีเพิ่มนะฮะรวมแล้วประมาณสักสิบห้าล้านคน

ก็เยอะขึ้นนะคะทางรัฐเองย้ำแบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะงบประมาณพอแน่นอน
เพราะว่าคนที่มีรายได้น้อยต้องได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ
งานนี้คาดว่าน่าจะมีการลงทะเบียนได้ในช่วงต้นปีหน้า
และจะเปิดให้ลงทะเบียนแบบตั้งจุดรับ
หลายคนเป็นห่วงไงถ้าให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน

พูดตรงถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานภาครัฐไปตั้งซุ้ม
ตั้งเต็นต์รอรับคนพวกนี้มันจะง่ายขึ้น
แค่ถือบัตรประชาชนมามาลงทะเบียนได้เลย

แถมยังมีโครงการเตรียมจ้างนักศึกษาจบใหม่อีกประมาณหนึ่งหมื่นคนนะคะ
มาประจำจุดลงทะเบียนก็จะได้มีงานทำกันไป
ผมว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยกันแบบครบวงจรจริงนะ

ก็ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ
เอางี้ใครเป็นคอเล่ามาเลยมาเลย
บอกแบบนี้แล้วกันว่าเปิดรับสมัครแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกาค่ะจนถึงสามสิบพฤศจิกายนสิ้นเดือนไปเลย

ส่วนคุณสมบัติเนี่ยตามนี้เลย
อายุยี่สิบปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศไม่ต้องมีประสบการณ์
วิธีการสมัครนะคะคุณผู้ชมเนี่ยทำคลิปเล่าข่าวของตัวเองเนี่ย
ไม่เกินหนึ่งนาทีอัพลงยูทูปอัพลงติ๊กต๊อก
แล้วก็ส่งลิงก์นั้นมาน่ะส่งมาที่ไหนส่งมา
หรือเข้าไปดูในเฟซบุ๊คแฟนเพจไทยรัฐทีวีง่ายมาก
สำหรับแฟนเพจนี้นะฮะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เนาะ
ตอนนี้มีเวลาอีกอีกสองสัปดาห์นะอีกครึ่งเดือน
ลองมาอยากมีเพื่อนใหม่บ้างอะค่ะเพื่อนเก่าน่าเบื่อหน้าเหมือนกันนะบางทีอะ
คงจะหมายถึงคนอื่นไม่ได้หมายถึงผมหรอกเนาะ ใช่

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
อยากจะให้ดูแล้วก็ลองฟังเสียงจากคลิปนี้ดูครับ ไหนคะ
เฮ้ยไม่ใช่ให้เต้นตามนะให้ฟังไปก่อน
แต่ให้ดูข้อความที่ขึ้นอยู่ ด้านหลังรถกระบะคันนี้ พยายาม
สรุปแล้วมันอะไรยังไงช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว คุณผู้ชมครับผมจะบอกแบบนี้ว่าอยู่บ้านอย่านิ่งดูดายให้ส่ง
ความไลน์มาคุยกับเรา ใช่ใช่ใช่ในทุกในทุกประเด็นที่เรานำเสนอ ประเด็นเนี้ยอยากถามคุณผู้ชมเหมือนกันแต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นเรื่อง ครับ
ให้ดูก่อนแล้วค่อยส่งมานะคะ ให้ดูกันก่อนนะครับกับคลิปคลิปนี้ดูหน่อยซิว่าท้ายรถกระบะคันนี้
เขียนว่าอะไรครับ เออคือบางคนดูคลิปแล้วเนี่ย

ตอนนี้สุพัสลาไม่เป็นอันอ่านและเต้นอย่างเดียว

แต่อยากให้อ่านข้อความนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอ่านอยู่นะ เออดูสิ

โอ้ไฟนี่ก็ชะย่อยอยู่เหมือนกันนะ

นี่แช่ขวาแช่ขวาอะไรอย่างแล้วก็ซ้ายว่าง
เข้าข้างบ้างก็ได้

ต้องรอให้เขาด่า

คือมันเหมือนเป็นข้อความลักษณะว่าเตือนนะเนาะว่าอยากจะแช่ขวา
ถ้าเกิดว่าขับช้าถ้าแช่ขวามันก็ไม่ถูก

ไม่ได้บอกใครนะแต่ถ้าใครไปอ่านแล้วเนี่ยมันรู้สึกนะ
รู้สึกนะเหมือนเอ๊ะเขาด่าเราหรือเปล่า
เหมือนเวลาไปทักอะไรแล้วของมันเข้าตัวค่ะอารมณ์อย่างนั้นเลย อารมณ์แบบนั้นอะ แต่ให้ดูกันบางทีมันก็แปลกๆเหมือนกันเพราะไอ้ไอ้ลักษณะแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ
นะคุณสุพัสรานะ ไม่ได้เห็นนะแล้วคลิปนี้เขาเขามีคนถ่ายไว้ก็แล้วเอามาลงเนี่ยนะคะแล้วคนถ่ายก็คือคนขับตามหลังนั่นแหละ
ไม่รู้โดนไปหรือเปล่าที่เขาเขียนไว้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาก็แสดงความคิดเห็น
แต่ทีนี้เขาแบ่งเป็นสองฝ่ายแบบนี้คุณชนะ ฝั่งแรกเนี่ยเขาบอกว่า
ปรบมือเหรอถูกใจถูกใจใครขับช้าเนี่ยอยู่ซ้ายซะบ้าง

เอางี้ละกันถ้าพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายนะ
กรณีที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับการตกแต่งไฟหน้าหรือว่าไฟท้าย
ให้มีสีที่มันผิดปกติก็ ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนดัดแปลงอุปกรณ์ส่องสว่างในลักษณะ ค่ะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ร่วมใช้รถใช้ถนนคนอื่น
ก็ถือว่าเป็นความผิดตามพรบรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ก็มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทนั่นคือตามข้อกฎหมายนะ
แล้วผมก็ยังไม่ได้บอกว่ารถคันนี้เขาทำผิดหรือเปล่าเพราะคนที่จะบอกว่าผิดหรือถูก
อะไรยังไงก็ต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่เขา ถูกไหม ใช่ เราแค่นำเสนอข้อกฎหมาย
ให้ได้รู้กันเพราะว่าบางคนเนี่ยนอกจากการตกแต่งลักษณะแบบนี้แล้ว
มันมีการตกแต่งถึงขั้นตกแต่งไฟท้ายซึ่งปกติมันก็มีสีแดงสีส้มใช่ไหมแล้วก็สีขาว ปกตินะ
ไม่ได้เห็นเป็นไฟอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนไอ้สติ๊กเกอร์ท้ายรถสิบล้อ
ไอ้พวกแบบ รถซื้อแกงจะให้แรงได้ยังไงอะไรแบบนี้
เคยเจอแต่พูดอย่างนี้แต่ไอ้เป็นข้อความอย่างนี้มึงไม่เคยเจอ
เออไม่เคยเจอจริงนี่เป็นครั้งแรกนวัตกรรมใหม่เดี๋ยวคุณตำรวจดูหน่อยแล้วกัน
ว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะเอาทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูน้องหมาค่ะ
น้องหมาเขาคิดเขาน่าจะคิดว่าเขาไม่ใช่หมาอีกต่อไปแล้วเขาคือคนปรายศนีย์มาเหรอรีบไปรับเลยค่ะ

ดีใจไงสั่งของออนไลน์ไว้แล้วมันมา รีบไปรับพัสดุแป๊บนึง
เดี๋ยวสุพัสราสุนัขที่ไหนสั่งของออนไลน์ได้

สั่งแล้วก็จะรีบไปรับของให้แม่รีบแรงไปหน่อยประตูพังแม่พัวเห็นไหมคะ
พัวตีที่หัวบอกลูกใจเย็นไม่ต้องคึกขนาดนั้น
แล้วเห่าด้วยนะ
เอางี้นะสุภาษาราคุณก็เป็นคนนิยมชมชอบหมา

แรงมันเยอะต้องให้เขาได้ทำกิจกรรม
งั้นเขาจะรู้สึกเครียดแล้วก็มาทำลายข้าวของในบ้าน

เออเอาเอาอย่างนี้เห็นแบบนี้แล้วผมว่านะลองเพิ่มนวัตกรรมเข้าไปคือ
สุนัขสามารถเซ็นรับพัสดุได้นะมันออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วมันชอบมากเลยเจอกับพนักงานมาส่งของเนี่ย
ใช้วิธีการเขียนก็ไม่ได้นะใช้วิธีเลียเอา
ลองดูลองดู
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันบ้างมีคนคนหนึ่งเขาไปหาปลา

แต่ได้สิ่งนี้มาแทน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

ลำน้ำลำคลองชนประธานแถวนั้นน่ะ เขานำลูกระเบิดขึ้นมาจากน้ำครับ
ค่ะ แล้วก็ไปวางไว้ตรงถนนตามคำแนะนำของของใครรู้ไหม ของนักข่าว พี่นักข่าวก็ไปทำข่าวตรงนั้นพอดีไง นายบุโตบอกว่า ช่วงเนี้ยน้ำในคลองชลประทานน้ำมันเริ่มแห้งข ของใครคะ อ๋อพี่นักข่าว โอ้พี่นักข่าวโอ้ตายตาย
ตัวเขาเลยวางตะข่ายจับปลา ระหว่างที่เดินเล่นอยู่แถวริมคลองน่ะ
ไป เจอลูกเหล็ก ขนาดมันเหมาะมือเลยนะสุภัสราขนาดไหน สมหัวหอยเชอรี่ป่ะครับ
เอามาจับดูหน่อย ค่ะ จับกำลังดี เอ๊ะไอ้ลูกเหล็กนี่มัน
ยังไงนะมันมีตัวเลขแล้วมีอักษรภาษาอังกฤษ
มีตัวเลขด้วยเหรอ อุ้ย มีตัวเลขด้วย
คือมีอักษรภาษาอังกฤษและตัวเลขติดติดกัน
หกสิบเจ็ด คุณลองเดาดูหรือคนที่รู้อยู่แล้วก็น่าจะรู้แหละ
เดี๋ยวก่อนเอ้าเบื้องต้นตำรวจระบุว่าลูกเหล็กที่พบเนี่ย
ก็อย่างที่บอกมันเป็นระเบิดสังหาร
และยังคงใช้งานได้
แม้ว่าจะจมอยู่ในน้ำเป็นเวลานานมันก็ใช้ได้อยู่ดีมันตูมตามขึ้นมาได้

จากนั้นตำรวจค่ะเอาเชือกมากั้นไว้

ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ตั้งใจฟังเราเป็นมุกออฟฟิศ
ที่ทางทีมงานนั้นเขียนมาให้

จะเล่นมุกตอนท้ายนี่แหละไม่มีอะไร
เอาสนุกก็สนุกไปถ้าไม่ สนุกทน ฟังครับทนฟังอย่าเพิ่งหนีไปไหนครับเอออย่ามาพาดพิงโลด
แต่ว่าเอาบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครไป เจอวัตถุประหลาดแบบนี้ แกไป
แจ้งเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะอย่าถือแบบนี้นะคะเดี๋ยวถือแบบพี่เนี่ย
ไม่ได้มันอันตรายนะคะ

ทีนี้ช่วงนี้แม้ว่าบางพื้นที่มันจะเย็นแล้ว
แต่บางพื้นที่มันยังร้อนอยู่นะตอนกลางวันร้อนตับแลบเลยนะ
เปรี้ยงเลยนะพี่คนนี้บอกว่าผมร้อนมาก
ผมอยากดื่มอะไรเย็นเอาให้ถึงเย็นไปถึงไส้เลย

คือมันกระหายขนาดนั้นเลยเหรอ?

โอ้โหนี่ทั้งคอขวดหายไปเลยนะ

แห่ลงไปถึงกระเพาะขนาดนั้นเลยเหรอคะ?

คือถ้า กลัวมันจะสำลัก

ทีนี้มาดูมาดูเรื่องของแท็กซี่
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าแท็กซี่ดีก็มี

แต่ทีนี้แท็กซี่คันเดิมเข้าไปขวางเลย

แล้วจะไปส่งมันไหมเนี่ย ไปสิ ไปส่งไปส่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดประตู เอาปิดประตูแล้วพี่ไป เออ ต้องบอกว่ามันจะร้องเรียน ก็บอกว่าไม่ไปก็ไม่ขึ้นทางด่วนก็ต่อรถให้ เอาเอาเอา ลงไปดิ ผมต้องรีบขึ้นเครื่อง พอมันลงปุ๊บมันเรียก

ปิดประตูผมหน่อยดิ ลุงก็ไปสิ ไปไหนครับ
ไปส่งเขา ใช่ทั้งหัวมันดิ เอา

ก็คือคนที่นั่งอยู่ในรถเป็นผู้โดยสารนะคะ

เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เองค่ะประมาณบ่ายโมง
ผู้โดยสารเนี่ยเป็นผู้ชายโบกรถแท็กซี่มาจาก

โชเฟอร์บอกว่าขึ้นทางด่วนไหม

ช่วงนี้เส้นวิภาวดีเนี่ยหน้าออฟฟิศเราเนี่ย
ช่วงเวลานั้นรถมันไม่ติด
แต่โชเฟอร์บอกว่าไม่ได้พี่มันต้องขึ้น

กระทั่งผู้โดยสารบอกว่าพี่ผมไม่ขึ้น
ถ้าพี่ไม่หยุดผมจะโทรแจ้งสายด่วน
ก็คือกรมการขนส่งทางบกแล้วนะ
โชเฟอร์ไม่พอใจขึ้นมาเลยค่ะไล่ผู้โดยสารลงเลย
คือต้องบอกไว้ก่อนนะการขึ้นหรือไม่ขึ้นทางด่วนเนี่ย
มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้โดยสารจริงนะ
เพราะว่าคนจ่ายตังค์ค่าทางด่วนมันเป็นใครอะ
ก็ผู้โดยสารไงถูกไหมล่ะ

จากนั้นฮะโชเฟอร์แท็กซี่คันดังกล่าวนะครับ
พยายามเรียกแท็กซี่ให้บอกงั้นลงจากแท็กซี่ผมแล้วไปขึ้นคันอื่น
แต่ผู้โดยสารเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่มั่นใจไงผู้โดยสารอะ
เขาบอกเดี๋ยวเขาเรียกเองค่ะแต่ทีนี้พอคันใหม่มา
กำลังขึ้นเนี่ยไม่ได้กำลังขึ้นหรอกขึ้นมาคันใหม่แล้ว
โชเฟอร์คันเดิมไม่ยอมให้ไปครับ
มาเปิดประตูด้านหน้าค้างไว้แล้วก็ทำเป็นพูดคุยกับคนขับคันใหม่
แล้วก็ตามในคลิปนั่นแหละ ยื้อยักษ์กันไม่ให้ออกไม่ให้ออก
แล้วก็พูดคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตามในคลิปแหละครับคุณสุภัสราครับ
ข้อมูลทั้งหมดทีมข่าวได้มาจากการพูดคุยกับผู้โดยสารนะคะ
ตอนนี้นั่งเครื่องกลับไปที่บ้านและที่ต่างจังหวัด
บอกว่าการกระทำของโชเฟอร์เนี่ยลักษณะเหมือนการข่มขู่ข่มเหงจิตใจ
เบื้องต้นเขาโทรไปแล้วนะแจ้งแล้วนะคะที่กรมการขนส่งทางบก
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวจะไปแจ้งความค่ะ
ล่ะคุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่านะครับ
เขาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นที่มีความลับ
เด็กก็มีความลับได้น้องผู้ชายคนนี้เขามีความลับเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่แอบมีคนถ่ายเอาไว้ความลับคืออะไรไปดูค่ะ
เออไอ้หนู ทำไมสะดุ้งแรงงั้นเรา
ก็มีความลับไงแล้วมีคนมาเปิดโปรงไง
ก็คือประมาณว่าคือเขากำลังซ้อมรำอยู่
และความลับของน้องก็คือรำได้แต่อย่าให้แม่รู้
แต่ถ้ามีความสามารถก็ให้เขาได้รู้ไปเลย

ถ้ารำสวยก็คือเป็นความสามารถรำได้
ไหมเล่าพร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว
ในเมื่อเราทำดีรำสวยทำไปเลยลูก
เออแล้วเห็นไหมคุณตาค่ะ
แต่ให้ดูความน่ารักเวลาเห็นคนได้แอบถ่ายแล้วอ้า
ตกใจนิดนึงอะไรอย่างนี้เออน่ารักดีเนาะ
ไปดูหนุ่มน้อยคนหนึ่งครับ
เมื่อรถแห่กระถิ่นผ่านหน้าบ้าน
เขาเลยต้องออกมาโชว์ลีลาแบบนี้ครับ
นี่นี่เต้นอย่างเดียวไม่พอนะ
อันนี้ ไอ้เสยผมนี่แหละ

ไอ้ท่าเสยผมนี่แหละ

เพราะงั้นหนูทำตอนเด็กเนี่ยหนูน่ารักมากหนู
แต่โตขึ้นแล้วเนี่ยพี่ขอพี่ขอแนะนำ
เปลี่ยนท่าเถอะครับพี่เห็นมาเยอะแล้วครับ
อายุสักประมาณสิบห้าสิบหกเลิกทำนะคะ
ท่านี้เลิกทำนะสิบห้าสิบหกอะ
ตอนนี้น่ารักเชื่อผมเชื่อพี่
น่ารักแต่โตไปอย่าทำอีกพอแล้ว
เอาแต่ว่าได้รับความชื่นชมนะจากคนที่อยู่ในรถกระถิ่น

งี้ละกันนะครับขอบคุณเขาหน่อยละกัน
จริงจริงงง เอ้าดูเด็กน้อยสาวน้อยคนนี้หน่อยสาวน้อยคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าหนูอยากเป็นหมออยากเป็นหมอ

หมอเป็นไง ฉีดเข็มเดียวอ๋อเข็มเดียวโอเค
คุณหมอดุจัง
หมอดุนะหมอดุหมอดุ
แล้วหมอบอกว่าอะไรรู้ไหมให้ถ่าย
เพราะว่าพอดีหมอยังไม่ได้แต่งหน้ามาจะถ่ายนะคะ
เอ้าเนี่ยฮะเด็กเขาเนี่ยเก่งขึ้นทุกวันนะ
ถ้าอยากเป็นหมอก็สนับสนุนกันไปเลย

คุณผู้ชมเรื่องต่อไปนะครับเขาบอกว่าอย่าหือกับเมีย

นี่แหละเมียให้ทำอะไรก็ทำ
แล้วดูนะดูนะสุดท้ายถ้าหือกับเมียจะเกิดอะไรขึ้น

ชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
ว่ากันว่าเชื่อเมียแล้วจะดีเอง
เออก็น่าจะดีนะ เรื่องจริง งั้นต้องเชื่อเมียครับ
เห็นไหม จะสวอปทั้งทีเอาก็ เมียบอกว่านิดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ เออ

ขยับไงขยับไง เออจะขยับทำไมบอกว่ามันไม่เจ็บ

ไม่เจ็บที่จมูก เออจะเจ็บตรงหัวด้วย เปลี่ยนที่เจ็บเปลี่ยนจุดดึงดูดความสนใจ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ติดตามนะครับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ